มาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่เอกครับ

และกรรมการพันตำรวจตีสัญญารัตนภัยวงศ์

และเพชรเมืองย่า สี่สิบเจ็ด ครับ
กลายเป็นคนใต้ไปแล้วนะพี่นะควายควายฝ่ายนะ เอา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

ให้เดินนะนะ อ่าคือคู่ต่อสู้นี่จะยุบหรือเปล่าล่ะ หมดหรือไม่ล่ะเหลี่ยมตัวเหลี่ยมเชิงฝีมืออาวุธมวยได้เปรียบหมดนะฝ่ายน้ำเงินน่ะ นะเจ้ายอดขุนพลน่ะแต่ถ้าปากเขียวหน้าเขียวเป็นไก่ต้มมาแล้วก็เรียบร้อยทันทีนะครับ ใช่ และแดงนี่ก็มวยสายเลือดเลยนะ เออ ก็เป็นอุตสาหกรรมในครอบครัวเลยอะ เมียให้ น้ำคุณแม่ให้น้ำ พ่อสอนลูกต่อยอะ ลูกชายเจ้าแลมโบ้นะพงศิริพอรุ่มฤดี อ่าตาม สไตล์ อ่า พ่อสองสอนแล้วว่าต้องมึงต้องเอาอย่างพ่อนะ อ่าแล้วโปรโมเตอร์ทรงชัยนั่งดูอยู่ เออ เออ
มาเต้นอย่ามารออย่ามาคุยไม่ได้ไม่เอาเพราะค่านิยมของแฟนมวยยุคนี้มันต้องอย่างนี้เปิดเกมเลย
ประเภทเอาอาวุธนี่ต้องทันใจเลยนะ ขึ้นมาใส่เลยครับ อ่า
อย่าไปให้แฟนมวยยืนกินถั่วสองยกสามยกนี่ไม่ได้หมดสมัยไปแล้ว นี่ละ
ใส่เลย เด็กรุ่นใหม่ลูกชายเจ้าแลมโบ้เปิดเกมเลยนะครับ
แต่น้ำเงินทรงน้ำเงินทรงมวยเขี้ยวกว่านะ
ฝีมือเหลี่ยมตัวนะ
เชิงมวยอาวุธมวยเนี่ยน้ำเงินได้เปรียบอะ
มันอยู่ที่ว่าคุณจะปากเขียวหรือเปล่า

ไม่จ้องไม่ดูละเชิงอะไรไม่สนทั้งนั้นชนอย่างเดียว
ต้นรับปลายแรงจะแรงได้หรือเปล่า แต่ถ้าน้ำเงินไม่ยุบก็อาจจะแรงลำบากนะ
อาจจะออกทะเลได้นะอาจจะไปพร้อมกับเรือเล็กงดออกจากฝั่งเลยนะแบบนี้นะ
พายุแรง เออพายุมา

ติดในครับอย่างเดียวเลยพอเกร็งมานี่หัวไปก่อนเลยครับ
แลมโบน้อยรัฐหนองขี คุณพ่อเป็นเทรนเนอร์ให้อยู่ที่มุมนะครับ
น้ำเงินนี่มีเทพธรรมะมาช่วยติวเข้มด้วยมีจำนงเมืองศรีมายืนอยู่อีกคนนึง
อายุก็ยังน้อยกระดูกกระเดี้ยวก็ยังน้อยนะครับแดง
คู่นี้อายุใกล้เคียงกันนะ อายุไม่ถึงยี่สิบหรอกคู่เนี้ย อ่า ใช่ นี่ละ หมดยกหมดยก เออ ประมาณสิบห้า สิบหกเอง นะพี่ ปะ อายุยังน้อย ครับมวยคู่คู่ที่ห้าของเราที่ผ่านมาครับยกแรกโอ้ทางด้านยอดขุนพลนี่ดักเลยครับต่อยหมัดซ้ายขวาหวดแข้งขวาตาม ครับแลมโบ้แลมโบ้น้อย ครับ
ครับ โอ้โหดึงตัวหลบทันนะครับงั้นโดนแข้งขวาเข้าไปอีกครับ ตามสไตล์ครับมวยบู๊ครับแลมโบ้น้อยครับ เดินเข้าหาไม่หยุดเลยครับ ครับ เอาขอบพระคุณกาวซีเมนต์จระเข้เขียวด้วยนะครับมอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาด
ถางย้ำกันอีกทีนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่มีนัดกันที่แฟลตคลองจันทร์บางกะปิครับวันศาสตร์เดือนสิบครับ ก็
ดูบ่าวีร้องเพลงนะครับส่วนวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยมีพิธีแห่หมับแล้วก็พิธีทางศาสนาด้วยครับเอ้า ฝากแฟนๆด้วยครับ ท่านผู้ชมครับในวันพรุ่งนี้ครับอาทิตย์สิบแปดกันยายนไทยรัฐทีวีทำการ
ไทยพบเกาหลีใต้เริ่มเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีบนเวทีครับยก
น้ำเงินฝีไม้ลายมือเชิงนี่ดีกว่าอยู่แล้ว
น้ำเงิน ยอดขุนพลนิธิพัฒนายความแดงแรมโบ้น้อยรัดหนองขี
แดงช้านะครับแต่ได้ลูกทรหดได้หัวจิตหัวใจดี
ชกกับใครนี่ลงทุนเจ็บตัวตลอดครับ แม่นี่มันเลือกทำเลยนะ
บูกับบุญไง อายุยังน้อย
ตามสไตล์ของคุณพ่อนะดุดันอยู่แล้วแต่มันต้องมีหมัดเสริม
ไปตีเข่าอย่างเดียวบางทีมันก็โดนโดนเขาอวมก่อนนะกว่าจะเข้าได้นะ
มันต้องรับเยอะเลยนะถ้าไม่มีอาวุธอะไรมาเสริมเนี่ยจะไปเข่าอย่างเดียวรับเยอะ
มันจะรับเยอะเกินไปครับดีไม่ดีนี่มันจะไม่คืน ทุนไง แม่ ยอดขุนพล
ตัวนี้ก็แข้งซ้ายแข้งขวาเตะได้เฉียบนะ

พวกนี้ ไม่คิดนอกรูนอกทางอนาคตขึ้นมามันก็อาจจะได้ค่าตัวเป็นแสนนะ
นี่แดงร้อยสิบสองน้ำเงินร้อยสิบได้เปรียบหนักสองปอนด์ด้วยนะ อ่า
ต่อต่อกัน ต่อสองปอนด์
ในฐานะที่ว่าเคยชนะ

แต่ถ้ามันนิ่งมารออย่างนี้ไม่ได้นะ
โดนเลยซ้ายขวาซ้ายขวาเลือกทำเลือกเตะเลือกถีบเลย
อาวุธเห็นหมดเลยยอดขุนพล
ในพยายามจะเน้นในในก็ยังตีไม่ได้

ตาร์ทไม่ติดแล้วจนเผาหัวแดง เลยถึง สตาร์ทอะ แต่อะไรก็เป็นไปได้
เจ้าแลมโบ้เนี่ย
แลมโบ้น้อยรัดหนองขี
โอ้ยเจอแข้งขวานี่ผวา
แม่มันออกแต่ละแข้งมันหนักแรงอะแต่ละแข้งของ
เนียนด้วยดิ เพลินๆเลยอะ ยอดขุนพลเออเตะ

ต้องต้องเน้นหมัดต้องเน้นหมัดแล้วต้องมีหมัดเสริม
มันไม่มีอะไรนำเลยแม่เดินเข้าไปก็ไปชนแข้งรับแข้งก่อนเจ็บไปหมดอะ
ต้องมีกระแทกเข่าเนี่ยขวาเข้า
เดชยุทธขำนเรศแยกออกมา ช่วงยกสองแล้ว
วันนี้แฟนมวยรับตั๋วเข้ามาชมทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบเจ็ด คน

เสาหน้านั้นน่าจะแน่นเลยนะครับ
ครบรอบวันเกิดศึกยอดมวยไทยรัฐด้วยเสาร์หน้า

อาหารการกินกาแฟกาแฟ

แต่เชียร์แล้วนี่แหม่ มวยคู่ที่ห้าของเรานะผ่านนะครับสองยกโอ้โหทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับยอดขุนพลนี่สับศอกซ้ายเมื่อกี้ ยอดขุนพลเตะตัดล่าง
ยายามเดินเข้าหาครับ หัวแข้งขวาเข้าลำตัวครับ ส่วนยอดขุนพลนี่ปั้มรัดไว้ครับ อย่าลืมอย่าพลาดครับศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน
ฉลองครบรอบหนึ่งปีของศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
คู่ นี้ครับ คู่แรกนำรายการครับ
เพชรเมืองชนสุดสาครมวยไทยยิมป้องกันแชมป์

สนุกจอสนุกต่อนอกจอได้นะครับ

หมดยกสองเทพธรรมะบอกที่มุมแดงเลยนะครับ

ไม่ใช่เดินเข้าไปนี่จะไปคว้าในอย่างเดียวนะครับ

นอกน้ำเงินนี่ทำได้ดีกว่าเลยนะครับต้องมีหมัดสลับหน่อยมีอะไรหน่อยแม่
แรมโบน้อยวันนี้เตรียมอาวุธมาน้อยนะครับเตรียมเข่ามาอย่างเดียว
ตีได้ไหมตีได้ไหมตีได้ไหมแม่เสียจังหวะเองครับลูกนี้

แม่เข้าข้างหลังครับตุ๋ยเลย ลูกนี้รัดละ
สั่งแน่นรัดในมีหมัดอาหมัดขวาหมัดขวาเริ่มต่อย
ต้องเน้นหมัดแล้วครับ ดูไอ้เจ้าแลมโบ้

คุณพ่อคุณแม่นี่มาเชียร์ตลอดเวลาเลยนะครับแหลมโบ้น้อยรัฐหนอง
มันยังไม่ยังไม่ได้อ้าวมีเซมีเซแม่เทพธรรมะบอกนี่แม่นเป๊ะเลยนะครับ
บอกมีหมัดก่อนแล้วออกตีแล้วค่อยในมันต้องออกเป็นสเต็ปไงจะเดินเข้าไปเข่าอย่างเดียวลำบาก
ต้องมีหมัดมีแข้งแล้วค่อยเข่านะพี่ป่าแดงอะ
โอ้มันต้องมีหมัดมาเสริมอะนะ จะไปตีเข่าเขาอย่างเดียวไม่ได้หรอก
ไม่ได้ล็อกแม่เล่น เอาอาวุธ ใน ไปใช้เสีย จังหวะเลยลูก นี้ เจาะ ลงเอว ลงเอวอ้าวพลิกตัวเองกลับไปอยู่ล่างอีก
ลงไปพลิกไปเดินไปเดินต่อพยายามต่อรับแข้ง
ดักแทง อ้าวโดดเกี่ยวเชือกกรรมการ
ว่ากันใหม่กลางเวทีต้องเปิดเกมขยับเดินต่อครับ
แรมโบ้น้อย ไล่แขน ซ้ายตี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
ยอดขุนพลเห็นก่อนเลยความเขี้ยวนี่อยู่ที่น้ำเงินเลยนะ เกมอย่างนี้สนุกนะยังมี
เน้นหมัดเลยให้เจ้าแลมโบ้เน้นหมัดอย่างเดียวดักแทงไปเรื่อยครับยอดขุนพล
ตีสวยครับลูกนี้สวยงาม
พอโดนแล้วอาการก็ไม่ดีเหมือนกันด้วยนะครับยอดขุนพล
แต่เวลาวงนอกออกอาวุธนี่ดูน่ารักเลยนะครับ

ติดในอย่างเดียวดื้อเลยตอนนี้
แม่พอมันโหนเข้าเชือกมาตีแบบนี้แล้ว

เสียงเฮเริ่มแรงนะครับหมดยกที่สาม
มวยคู่ที่ห้านี่ก็ของเราผ่านมาสามยกแล้วครับ
ทางด้านฝ่ายน้ำเงินยอดขุนพลก็พยายามสับสอกโต้คืนครับ

ใช่ถึงตัวแล้วครับเครื่องร้อนแล้วครับตอนนี้

เตรียมตัวมาล้างแค้นครับ
อ่า
เอาละครับทำได้ไม่ได้เลยครับน่าสนใจนะครับบนเวที
ดุเดือดเหลือเกินตามต่อยกสี่ครับยิ่งชกยิ่งเข้มข้น
ยิ่งมันอีกต่างหากด้วยครับแม้ว่าจะเป็นคู่ปิดท้ายในวันนี้
แต่ชกน่ารักนี่เกินค่าตัวทั้งคู่เลย
น้ำเงินฝีมือจัดจ้านครับแดงนี่เข่าอย่างเดียว
ไอคิวนี่ไม่ต้องคุยนะครับน้ำเงินดีกว่าเยอะ
แดงนี่ใช้พละกำลังเป็นหลัก
แต่งตัวช้านิดนึงคิดช้าทำช้าก็โดนแบบนี้แหละครับ

แน่ พยายามจะลงเอวลงปีกนะ

แต่งตัวช้าไปหน่อยอ้าว

ชุดนี้เป็นรางวัลแห่งความพยายามของแดง

บารมีมวยนี่เหมือนพ่อเหมือนกันนะ

ลูกดักลูกแทงลูกสวยงามเนี่ย

ล็อกแล้วตีไปเรื่อยครับยอดขุนพล
อนแอนอ่อนแอนเนี่ยแดงก็ยัง แม่ยังแต่งองค์ทรงเครื่อง
มันยังความจัดจ้านมันยังไม่ติด
มันได้มันได้เป็นชุดไงเหลือน้ำเงินนี่มันได้ลูกจุกจิกไปเรื่อยอะพี่บะ
มันเกี่ยวคืนเกี่ยวคืนไปเรื่อย
ไม่นิ่งไม่รอครับเปิดเกมอย่างเดียวรับ
แข้งซ้ายรับแข้งขวา หมัดไม่มีน้ำหนักแล้ว
ล็อกแล้วตี เหลืออีกหนึ่งนาทีกับ
วินาที เดิน เดินไวเดินไว ยก สี่

เหลี่ยมสุดท้ายนี่แม่มวยทรงนี้มันควรจะเป็นของแดงนะ
แต่ชกไปชกมาเหลี่ยมสุดท้ายเหลี่ยมจบนี่ไปอยู่ที่น้ำเงินหมดเลยยอดขุนพล
ยกนี้ออกมาทำดีเลยนะยอดขุนพลนะ
จะย้ำแค้นหรือเปล่าหรือจะให้เขาแก้มือได้
รับไปหลายขนาดนะครับมีดักมีแทงมีหมัด

ไปเร่งเยอะนะเร่งเยอะยกนี้รับเละเลย

ต้องไขก๊อกสองออกมาได้แล้วแรมโบ้น้อย
ยกก็ถือว่าแม่เครื่องยังร้อนช้าพอให้ห้ายกนี่แก้ตัวได้หรือยังต้อง

ล็อกในหันเข้าในหันข้างเลย

มาถึงเกมตรงนี้เรียบร้อยเลยนะ
แต่ยังพยายามนะยังพยายามเน้นหมัดอย่างเดียว
หมัดกับศอกแล้ว ตอนนี้ แล้วในมาตีไม่ได้

เทพธรรมะนี่หน้าหงิกเลยแม่

โต้แข้งขวาครับ ถีบดักแทงครับ โอ้โห แรมโบ้น้อ ครับ
เดินไม่หยุดเลยครับ ออกทุกอย่าง ครับ

ที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพื่อเกินการคืนกำไรแก่แฟนมวยนะครับ

ความยิ่งใหญ่ของศึกยอดมวยไทยรัฐนัดครบรอบหนึ่งปีครับ
เดี๋ยวดูยกสุดท้ายครับแรมเบลน้อย
จะเดินเข้าไปทำหรือว่าเดินเข้าไปโดนครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้ายท่านผู้ชมครับพี่ป่า
เดี๋ยวคู่นี้พอมีการชูมือเราก็คงต้องลาท่านผู้ชมเลย
แล้วก็จะกลับมาพบกันใหม่เสาร์หน้ารายการใหญ่
เลยเสาร์หน้ายิ่งใหญ่มากเลย เป็นรายการครบรอบ
ฉลองครบรอบหนึ่งปีของไทยรัฐทีวีนะครับ

ก็อย่างคู่ไอ้ เพชรเมืองชนเนี่ยนะ
ป้องกันแชมป์ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์กับชนะเพชร เก้าสิบเอ็ด รุ่งโรจน์
และมีคู่ชิงหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะ
และตามด้วยอินทราชัยกับไอ้เจ้าเด็กเกอร์แซมมอน

ส่วนคู่มวยเด็กเล็กอีกคู่น่ารักมากเลย

นี่คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่นะครับ
เสาร์หน้าติดตามชมครับกับมวยแบบนี้
มีป้องกันแชมป์มีชิงแชมป์สองคู่ด้วยกันนะ
หมดจากคู่นี้คงจะต้องลาท่านผู้ชมครับ
ในห้องส่งนั้นยังมีอีกหนึ่งคู่นะครับ

มันก็พยายามเต็มที่นะไอ้เจ้า
มันก็เหมือนรับมากเหลือเกินนะ
มีหมัดเป็นมวยที่มีเข่าอย่างเดียวจริงเลยนะครับแดง

พอประสบการณ์น้อยเจอมวยที่แบบ
มีตีนมีอะไรช่วยนี่โอกาสออกทะเล

อ่า แต่ก็ เด็กไม่ท้อนะ

หนึ่ง สอง ต่อยโอ้ ต่อยไม่เข้าหัว

ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราสรุปผลสักนิดหนึ่งนะครับหนึ่งพยัคฆ์พอหลักบุญชนะทีเคโอเจนรบสุจีบะหมี่เกี๊ยวยกสี่ พญาน้อยสิทธินิวัฒน์ แพ้ทีเคโอพึ่งหลวงเพชรสี่หมื่นยกสอง เพชรพงันสอสุขสมแพ้คะแนนเพชรนิยม เอฟ เอกรุ๊ปผู้นำ
การนะครับขวัญโดมต่อมินบุรีชนะคะแนนเพชรเมืองย่าสุดสาคร

นี่เป็นคู่ที่ห้าสำหรับการถ่ายทอดในวันนี้นะครับ
แรมโบ้น้อยรัดหนองขีแดงยอดขุนพล คือ

บอกต่อว่ายิ่งใหญ่มาก รู้แล้ว

ฉลองครบรอบหนึ่งปีของไทยรัฐทีวี
อาหารเลี้ยงฟรีตลอดนะครับ

ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้เอกชุมพร
รวมไปถึงทีมถ่ายทอดสดจากไทยรัฐทีวี
นี่คงจะต้องลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ

มันชัดเจนกันไปเลยครับว่าใครแพ้ใครชนะ

ผู้ชนะนะครับไม่มีปัญหาท่านผู้ชมครับ
น้ำเงินครับยอดขุนพล

ในวันนี้นะครับทีมงานทั้งหมดคงต้องลา